คุณผู้ชมคะมีเพจดังเพจหนึ่งนะคะได้โพสต์เรื่องนี้เอาไว้
บอกว่าอยากจะเตือนภัยแล้วก็เป็นอุทาหรณ์เวลาที่เรารู้จักใครผ่านโลกออนไลน์
แอปพลิเคชันต่างเนี่ยอย่าเพิ่งไปเชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
บางทีรูปโปรไฟล์ที่ใช้มันใช่หรือเปล่าข้อมูลที่โพสต์ลงไปมันจริงไหมอะไรแบบนี้นะคะ
เป็นกรณีของนัดโอนไวค่ะหนุ่มเมืองจันทร์คนหนึ่ง

โอนไวโอนเงินไว
ฉายาเขาเหรอ ขอยืมปุ๊บโอนปั๊บโดยเฉพาะสาว
แอปพลิเคชันหาคู่แล้วผู้หญิงคนนี้โปรไฟล์คือหน้าสวยมาก
ใช่ค่ะแล้วก็คุยกันเนี่ยประมาณสักสองวัน
เขาคุยไลน์กันแล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่
ยืมบ่อยยืมหลายครั้งเกือบแสนอะ
แต่ในไลน์เนี่ยผู้หญิงคนนี้จะไม่ได้ใช้รูป
ที่เป็นโปรไฟล์ในเพจหาคู่แล้ว
นี่คือข้อความที่เขาคุยกันทางไลน์ ครับ
แล้วสุดท้ายพอจะขอเงินคืนเพราะผู้หญิงขอยืมไงไม่ได้ขอ
พอจะขอเงินคืนผู้หญิงลบไลน์ทิ้งหายไปเลยเนี่ยค่ะ
ผู้เสียหายคนนี้นะคะชื่อว่านายสรชัดผลวัฒนา
เขาเปิดเผยชื่อนะคะเพราะว่าเขามาร้องผ่านเพจรถปลดทุกข์ของไทยรัฐด้วย
เขาเล่าให้ฟังว่าเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เขาเข้าไปในแอปพลิเคชันหาคู่
รู้จักกับผู้หญิงคนนึงชื่อนางสาวขวัญ

ไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำมันขอยืมพันหนึ่งได้ไหม
เขาก็เชื่อ หวังดีอยากช่วย ขอยืมพันหนึ่งโอนให้พันห้าจ้ะ
ใช่ค่ะบอกว่าเป็นค่าน้ำมันด้วยที่เหลือเก็บไว้ซื้อของกิน
จากนั้นนะคะผู้หญิงคนนี้ก็อ้างอีก
เขาก็โอนให้อีกเป็นอีกบัญชีหนึ่งที่ผู้หญิงคนนี้ส่งไปให้ใหม่
จากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็เล่าเรื่องราวความลำบากในการเดินทางไปส่งครีมตามสถานที่ต่างๆ
แล้วก็ขอยืมเงินเพิ่มอีกเรื่อย
หนุ่มคนนี้ก็เห็นใจเลยให้เงินไปทุกครั้งอะค่ะ
เพราะทุกครั้งที่โอนเงินให้เนี่ยนางสาวขวัญคนนี้จะบอกตลอดว่า
เดี๋ยวกลับบ้านจะคืนให้แน่นอนไม่โกงหรอก
เงินทั้งหมดที่โอนไปเนี่ยนะคะประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน บาท เกือบแสนนะคะ โอ้โห
ในช่วงวันสองวันที่คุยไลน์กันหนัก
เนี่ยแล้วก็จนวันที่เก้าพฤศจิกายน ตัวนายสรชัดเขาก็ทวงถามเรื่องเงิน
พอถามปุ๊บนางสาวขวัญคนนี้ลบไลน์ทิ้งเลยจ้ะ หนีหายไปเลยอะค่ะ
คือสุดท้ายคือนี่เลยอะคือเนี่ยภาพสุดท้ายเนี่ยคือ
เป็นข้อความว่าไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้ว ติดต่อไม่ได้แล้วไม่อยู่ในไลน์แล้ว
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่นะคะไปคุยกับผู้เสียหายนะคะ
นายสรชัดคนนี้เขาก็เอาหลักฐานเป็นสำเนาเอกสารการแชทพูดคุยกันกับนางสาวขวัญ
แอปพลิเคชันไลน์ที่เราขึ้นหน้าจอให้คุณผู้ชมดูแล้วค่ะ
แล้วก็ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพเมืองจันทบุรี
นายสรชัดบอกว่าหลังจากตรวจสอบชื่อบัญชีที่นางสาวขวัญอ้างว่าเป็นบัญชีของแม่
แล้วก็ให้โอนเงินให้เนี่ยนะคะจริงแล้วเป็นชื่อของคุณยายคนนึง
ซึ่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับนางสาวขวัญอะไรเลย
แล้วก็ได้รับแจ้งจากนางสาวปัธมพันธ์ลูกสาวของคุณยายว่า
คนในรูปคือแม่ของเธอแต่คำนำหน้าชื่อเนี่ยนะคะคือนางไม่ใช่นางสาว
คือบัญชีเนี่ยเป็นชื่อเดียวกันแต่นางกับนางสาวมันต่างกันเนี่ยค่ะ
เขาโอนสลิปไงมีสลิปให้ดูเวลาโอนไปบัญชีไหนอะไรอย่างนี้
คุณแม่ก็แปดสิบแล้วไม่รู้จักไลน์ไม่ได้มาคุยอะไรไม่ได้มาอ้างตัวอะไรแบบนี้แน่นอน
นายสรชัดก็เลยรู้แล้วว่าถูกหลอกเขาแล้วจ้า
แล้วตอนนั้นที่เขาคุยอะไรคุยคุยยังไงกับเราเราถึงให้เขายืมเงินนะครับ ก็ผมก็คิดว่าเขาอะทำแบบ
ระหว่างทางที่หญิงสาวในไลน์ที่คุยกับคุณสรชัดเนี่ยที่เธอประสบปัญหาทั้ง ไม่มีเงินเติมน้ำมันรถ
ไปส่งครีมแล้ว ไม่เจอลูกค้าถูกลูกค้าเท หรือว่าต้องมีลูกค้าที่ไปเสนองานแล้วต้องไปผสมสูตรครีมแต่ตังค์ไม่พออะไรพวกนี้ ค่ะ
โดนไปร่วมแสน คือใจดีโอนให้ทุกครั้งเลยเวลาเขาขอมาบอกช่วยหน่อยเถอะเดี๋ยวกลับไปหนูคืนช่วยหน่อยเถอะเดี๋ยวกลับไปหนูคืน ใช่ค่ะ อืม
นายสรชัดผู้เสียหายก็เลยบอกว่าอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์ไงคุณภาคภูมิอย่าเชื่อนะ อย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆนะ
ควรศึกษาให้รอบคอบก่อนจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนอื่นๆอีกนะคะคือเพจที่เขาโพสต์เรื่องนี้เอาไว้ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพจเขาหน่อยเพจหนึ่ง สอง สามคนดีมีน้ำใจ
เขาก็โพสต์เรื่องนี้เอาไว้ที่เรียกว่านัดโอนไวนี่แหละเพจเนี้ยเรียกนายสรชัดแบบนี้นะคะแล้วก็บอกว่าเขาตรวจสอบให้เนี่ย
คือฝ่ายหญิงที่คุยไลน์กันเนี่ยเขาก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าโปรไฟล์ไลน์ก็ไม่มีรูป ไม่เคยวิดีโอคอลคุยกันคุยกันแบบเห็นหน้าเนี่ยไม่เคยเลยครับ อ่า
ไม่เคยถ่ายรูปไม่เคยส่งรูปอะไรมาให้ดูเลยขอยืมเงินอย่างเดียวเนี่ยค่ะ ก็เลยเชื่อว่าเนี่ยเป็นมิจฉาชีพแน่ๆและที่สำคัญคือ
รูปภาพโปรไฟล์ในแอปพลิเคชันหาคู่ที่เป็นสาวสวยเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าโดนเอารูปไปใช้ อ่า
คือก็คือผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมที่หน้าจอซึ่งเธอไม่ใช่ตัวไม่ใช่คนที่รู้เรื่องกับการไปอยู่ในเพจหาคู่อะไรเลยนะ
ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาเลยโดนเอารูปไปแอบอ้าง โอ้ถึงว่าสรชัดถึงแบบโอ้โหเห็นแล้วเคลิ้มเลย สวยไง
บอกว่าไม่ได้นะคะตอนนี้ไปแจ้งความกับตำรวจเรียบร้อยแล้วนะคะจะ เอาผิดคนที่เอารูปของเธอไปแอบอ้างหลอกลวงเนี่ยค่ะครับ
เนี่ยผู้หญิงเจ้าของภาพคือคนนี้นะคะแจ้งความเรียบร้อย เจ้าตัวเขาไม่รู้เรื่องเลยนะฮะถูกเอารูปไปใช้นะครับ
ระวังนะฮะ ค่ะ คุณภาคภูมิระวังนะคุยกับใครสาวๆสวยๆเนี่ย อุ๊ยโอนไว
อันนี้น่าระวังกว่าอีกเนี่ย นี่เมียดูอยู่นะ เนี่ย มีอยู่ สองร้อย จะไปโอนให้ใครเหรอ ค่ะ อ๋อ อุ๋ยโอนไวไหมคะ ไม่ ไหว